มีดราม่าเกี่ยวข้องกับผู้โดยสารตกเครื่องก็คือเครื่องบิน
คือสายการบินยุติการเดินทางกระทันหันครับ
ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยมาตำหนิและมีการปะทะคารมกันอย่างร้อนแรงครับ
แล้วคนที่ต้องเข้าไปต่อจ่าย
มันต้องรับผิดชอบเป็นเงินเป็นทองเท่านั้น
ผู้โดยสารสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่งครับ
หัวเสียเลยหลังจากถูกเรียกให้ลงจากเครื่องบิน
ซึ่งกำลังจะรอขึ้นแล้วนะตามกำหนดการที่สนามบินภูเก็ต
เมื่อลงจากเครื่องนะครับตั้งคำถามกับพนักงานสายการบิน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะรับผิดชอบหมดไหม
เนื่องจากผู้โดยสารที่มีจำนวนกว่า สามร้อย คนครับ
ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ คือคล้ายๆถูกลอยแพร่ละครับ
เพราะว่าเอาเครื่องขึ้นไม่ได้ก็เลยปะทะคารมกระดุเดือดครับ
คือต่อมาเนี่ยคุณผู้ชมผู้โดยสารนำคลิปเหตุการณ์ไปเรียกร้องในโซเชียลมีเดีย
ไปบอกว่าเครื่องบินเนี่ยนะฮะดีเลสองครั้ง
ส่วนสาเหตุอาจจะมาจากผู้โดยสารเกินจำนวนจนไม่ขึ้นบิน
ล่าสุดท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตแถลงบอกว่าสายการบินชื่อดังของไทยนะครับ
ขอเข้าจอดเมื่อเวลาเที่ยงคืนห้านาที
เมื่อคืนแหละครับเนื่องจากมีปัญหาผู้โดยสาร
มีจำนวนเกินขีดความสามารถของอากาศยาน
เนื่องจากเที่ยวบินก่อนหน้าของสายการบินนี้แหละ
ไม่สามารถขึ้นบินได้

ไม่สามารถนำเครื่องขึ้นได้ทัน
สายการบินดังกล่าวจึงตัดสินใจนำผู้โดยสารบางส่วนไปยังที่พัก
แล้วก็เตรียมจะนำขึ้นเครื่องบินอีกครั้ง
น่าจะตั้งแต่สิบโมงครึ่งของเมื่อสายวันนี้